เหตุทะเลาะวิวาสระหว่างผู้ชายสองคน
ฝั่งหนึ่งเนี่ยบอกว่าอีกฝ่ายจู่มาด่าเขาไอ้หน้าเฮีย

พูดอย่างนี้ แล้วเขาไม่ทนเตะเสยปลายคางเขาให้อ๋อ
โอ้โหคุณผู้ชมภาพอาจจะดูยากนิดนึงนะ
แต่ว่าไอ้ก่อนจะเตะเสยปลายคาง เนี่ย มี กระทบกระทั่งกันมาก่อนค่ะ โอ้โฮใช่อา ครับ
ใช้หมัดใช้มือกันก่อน แล้วเนี่ยจังหวะนี้เตะเสยเข้าไปครับ

มันเข้าจุดไงเข้าจุดสำคัญ
ตรงนี้คือหน้าร้านสะดวกซื้อที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับ
ตอนประมาณสักตีหนึ่งครึ่งคืนวันอาทิตย์ต่อเช้าวันจันทร์
คนที่โดนเตะเข้าไปชื่อนายสุพิชชาอายุสามสิบสองปี
ตอนกู้ภัยไปเจอทีแรกเนี่ยสภาพเขานอนหงายตาเหลือกเลยนะ

แต่ยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ได้ครับ
ต่อมาวันอังคารถัดมาอีกวันหนึ่งบ่ายโมง
เมื่อวานนี้ตำรวจตามไปจับกลุ่มคนร้ายก็คือคนที่เตะเสยคางเนี่ย
ชื่อว่านายชัดชัยแย้มเลี้ยงอายุ ยี่สิบเก้า ปีจับได้พร้อมของของกลาง
ครับ ก็คือเสื้อขาวที่เขาใช้ในวันก่อเหตุนี่แหละ
ชัดชัยบอกว่าคืนเกิดเหตุเนี่ย
ผมมาโดนผู้ตายซึ่งไม่รู้จักกันมาก่อนนะโดนในสุพิชาเนี่ย
เดินเข้ามาหามาต่อว่าในทำนองบูลลี่หน้าตาเขาอะ

ผมก็เลยโมโหดิก็เลยต่อยเข้าไปก็เลยเตะเข้าไป

บอกผมเดินผ่านเฉยเขาบอกว่า
หน้าอย่างไปด่าผม

เนี่ยชัดชัยบอกโอ้โหจู่มาเดินผ่านผมแล้วบอกหน้าอย่างเฮีย
หน้าอย่างหน้าอย่างเองอะยังไม่ได้กูเลยจู่ๆมาพูดอย่างนี้ครับ
อันนี้คำอ้างของนายชัดชัยนะ
แต่ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาไม่สามารถจะมาแก้ต่างได้แล้วคุณผู้ชม
ชัดชัยยังบอกต่ออีกว่าเขาโดนผลักอกก่อนนะ

แล้วก็เอาเท้าซ้ายซึ่งเป็นข้างไม่ถนัดด้วยนะ
เตะเสยคางไปทีนึง ไม่ คิดเหมือน กันว่าอีกฝ่ายก็คือสุพิชชาจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็นึกว่า แรงมากนะ
ก็อยากขอโทษญาติของสุพิชาด้วยเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ตั้งใจครับ
ส่วนเพื่อนของนายสุพิชชาเนี่ยชื่อนางสาวกันนิกาอายุสามสิบเอ็ดปีบอกว่าตกใจมากเสียใจด้วย
สุพิชชาเพื่อนหนูเนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีนะเพื่อนเยอะไม่เคยมีเรื่องกับใคร
แล้วก็มีลักษณะอาจจะไม่ได้แมนมากไม่คิดเหมือนกันว่า เพื่อนฉันเนี่ย จะไปหาเรื่องใครก่อน อืม ค่ะ
โอ้ยชัดชัยทำไมใจร้ายขนาดเนี้ย อยากจะถามเหมือนกันว่ามาทำร้ายสุพิชชาเพื่อนฉันทำไมอะอืม
เบื้องต้นครับตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายกับนายชัดชัยผู้ก่อเหตุ
ส่วนร่างของสุพิชชาผู้เสียชีวิตก็นำส่งให้ญาติกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
แสดงความเสียใจด้วยจริงๆฮะ